ถึงความคืบหน้าคดีของน้องต่อเต่าที่หายตัวไป

โจ๊กครับเวลาเราค่อนข้างงวดเข้ามาแล้วครับ
ขอสอบถามเลยว่าตกลง แม่ของน้องต่อเต่าเนี่ยเขารับสารภาพแล้วใช่ไหมฮะ

ครับรับสารภาพยังไงครับท่าน สารภาพแล้วนะฮะ
เมื่อคืนเขาให้การรับสารภาพว่าเขาเป็นคนนำลูกเนี่ยไปทิ้งในแม่น้ำเองนะครับนะฮะ
ก็สาเหตุก็เกิดจากเขาบอกว่านะฮะอันนี้คำให้การเขาก่อนนะฮะ
เขาบอกว่า เขา อุ้มลูกแล้วลูกพลัดตกลงจากมือนะครับ
เมื่อตกลงไปที่พื้นเนี่ยลูกก็มีอาการชักนะครับ
จากนั้นเขาก็ตกใจนะฮะก็เลยไม่ทราบจะทำยังไงก็เลยเอาลูกไปทิ้งน้ำนะฮะ
วันนี้เอ่อเก้าโมงเช้าเนี่ยนะฮะเราจะเอ่อสอบสวนในรูปแบบของสหวิชาชีพนะฮะ
แล้วก็สอบสวนรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อจะเอาเข้าสำนวนการสอบสวน
ประเด็นที่เด็กเสียชีวิตเนี่ยเด็กเสียชีวิตยังไงแน่นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตก่อนที่จะไปทิ้งน้ำแน่นอนนะครับ
ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยจากข้อมูลของอนามัยนะครับ
ในพื้นที่อนามัยเขาก็ ซึ่งเราได้มีการสอบเข้าสำนวนไปแล้วนะครับ
นามัยเขาก็บอกว่า น้องนี่นะครับแต่ตอนที่คุณแม่พามาหาหมอเนี่ย
มีไข้สูงถึงสามสิบเก้าองศานะฮะซึ่งอนามัยเขาก็บอกแล้วว่า
ให้รีบพาไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดนะครับ
ว่านิ่มเนี่ยก็ไม่ได้พาไปรักษานะครับ
ทีนี้ส่วนนี้เนี่ยเราก็สันนิษฐานไว้ก่อนแล้วว่า
เด็กอายุขนาดแปดเดือนนะครับนะเมื่อไข้สูงถึงสามสิบเก้าองศาเนี่ย
ยังไงก็ต้องชักนะฮะแล้วก็อาจจะถึงแก่เสียชีวิตนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวประเด็นส่วนนี้เดี๋ยวเราจะสอบให้ชัดอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้เราก็เอานักประดาน้ำนะครับ
หาศพของของเด็กนะฮะ นะครับทั้งหมดนะครับ
ในเรื่องของการสอบสวนก็จะพยายามจะปิดให้ได้วันนี้
รวมถึงการแจ้งข้อเก่าหานะครับ ค่ะเอ๊ะจุดที่เป็นแม่น้ำเนี่ยค่ะ
มันอยู่ห่างจากบ้านเยอะไหมคะ

แล้วที่รับสารภาพนี้รับสารภาพตั้งแต่วันไหนครับ

เมื่อวานนะฮะ เมื่อคืนเลยใช่ไหม ครับเมื่อคืนเมื่อคืนครับ
ท่านรองครับแล้วได้ถามเรื่องคราบเลือดไหมฮะ

ถ้าหากว่าพลัดทำลูกตกลงน้ำเนี่ย
แล้วคราบเลือดของเด็กมายังไงฮะ
ครับนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราเราจะเอามา
มาซักรายละเอียดทั้งหมดและให้นำชี้นะครับ
พร้อมทั้งวันนี้ผมก็สั่งทั้งกองคับการตำรวจน้ำนะครับในการค้นนะครับในการค้นทางน้ำแล้วก็ให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาร่วมในการ ตรวจจุดต่างๆที่เขาชี้ด้วยนะครับนะว่ามีร่องรอยอะไรหรือเปล่า

แม้ว่านางสาวนอหนูเนี่ยเขาจะ รับสารภาพ
แต่พยานแวดล้อมพยานหลักฐานที่ตำรวจมีก่อนหน้านี้
มันแน่นหนาพอที่จะเอาผิดได้ไหมครับ
วันนี้คือข้อมูลที่เรามีนะครับนะ
วันนี้เรามีข้อมูลทั้งพยานบุคคล
มันคือมันเป็นพยานแวดล้อมทั้งหมดนะครับ
รวมถึงข้อมูลเรื่องการเคลื่อนไหวของเขาทางโทรศัพท์นะฮะ
พิกัดของเขาในเรื่องของโทรศัพท์ ก็สอดรับกันทั้งหมดนะครับ
รวมถึงเรื่องการรายงานของเครื่องจับเท็จนะครับ
ก็ยืนยันสอดคล้องกันว่านิ่มเนี่ยให้การโกหกตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้พยานฐานเนี่ยเรามีพยานฐานที่เพียงพอนะครับนะ
ส่วนประเด็นสำคัญก็คือศพเด็กนะครับ
วันนี้เรากำลังไล่ค้นหาอยู่ก็จะเริ่มทำการค้นหาในวันนี้นะครับ
หลังจากที่เราค้นหาไปแล้วในคราวก่อนแต่เป็นการค้นหาในวงกว้างนะครับ
เมื่อวันนี้เขารับเนี่ยให้เขาชี้จุดให้เห็นนะเรา
จะตีวงจากจุดนี้ไปนะครับค่ะ
ท่านคะช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยแม่เด็กระบุไหมคะ
ระบุระบุฮะเดี๋ยวคืออย่างนี้ในไทม์ไลน์เนี่ยเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องซักละเอียดจากเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
คือวันนี้ผมการสอบสวนผมจะให้จบในวันนี้นะครับ

การแจ้งข้อเก่าหาด้วยนะครับ ครับผม ค่ะ

ท่านครับ โอกาสที่จะเจอน้องต่อเต่ามีมากแค่ไหนนะครับ

วันนี้ผมก็บอกว่าค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหนึ่งหลายวันนะครับ
หนึ่งหลายวันแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างกระแสน้ำแรงนะครับ
ของเด็กเนี่ยแค่แปดเดือนเองนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเด็กอยู่ในแม่น้ำเนี่ยนะครับ
สัตว์น้ำเนี่ย ทั้งแพะทั้งอะไรเนี่ย
วันนี้การค้นหาแต่ยังก็ต้องต้องทำเต็มที่นะครับ
แต่ถามว่ายากกว่ายากกว่าส่งผู้ใหญ่แน่นอนนะครับนะฮะ
ครับงั้นเบื้อง ต้นสอบถามท่านแค่นี้ครับขอบคุณมากนะ ครับครับครับ

ก็ได้ความชัดเจนแล้วล่ะคราวนี้จากปากเองเลย
หลังจากนี้คุณผู้ชมมันก็ต้องดูครับ
หนึ่งจะเจอไหม เจอแบบไหนเจอยังไง เออ

คือโอกาสจะกลับคำให้การ

ผมถึงอยากจะรู้ว่าไอ้หลักฐานที่ตำรวจมีเนี่ยนะครับมันเพียงพอไหมในการที่จะมัดตัว
นี่ท่านบอกเองเลยนะว่าดูจากคำให้การประกอบกับการเข้าเครื่องจับเท็จอืม
นอนหนูเนี่ยโกหกมาตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้องดูด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่เด็กทำคนเดียวหรือว่าคนอื่นมีส่วนรู้เห็นด้วยนะคะ

ถ้าเกิดว่าดูของเรานี่ยาวต่อไปถึงข่าวเที่ยงไทยรัฐเลยนะคะ